สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
วันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงขอเปิดรายการกันที่ร้านตั้งซุ้ยเห่ง
ตำนานก๋วยเตี๋ยวเป็ดแห่งสะพานเหลืองกว่าห้าสิบปีที่ตอนนี้ได้ย้ายมาอยู่แถวบรรทัศน์ทอง
ต้องบอกว่าตั้งซุ้ยเฮงเนี่ยครับก่อตั้งโดยคุณพ่อซุ้ยสงแทร่ตั้ง
หรือคุณพ่อของคุณเหมียวจากเมื่อก่อนที่เคยเป็นกุ๊กใหญ่ที่อูฟูเหลา
เลยทำให้มีฝีมือการทำอาหารมาก่อนพอเริ่มมีลูกหลายคน
จึงคิดว่าต้องออกมาหาอะไรทำซึ่งสมัยนั้นในกรุงเทพ
เต็มไปด้วยร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาไม่ค่อยมีใครทำก๋วยเตี๋ยวเป็ด
จึงเป็นที่มาของจุดเริ่มต้นของร้านนั่นเองล่ะครับ
ร้านดังแบบนี้เขามีเคล็ดลับทำมาค้าขายยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน
แต่ตอนนี้เราแวะไปดูเมนูเด็ดดังของเขากันก่อนดีกว่าครับ
มามามาวังนี่ว่าจะพาไปเปิดตำนานความอร่อย
ที่การันตีความอร่อยด้วยรางวัลมิชลิงสี่ปีซ้อน
เต็บ อ้าวทำอะไรกันเนี่ย ไม่ขายของกันเหรองานอยู่ไหนไปเลย
ใจเย็นค่ะใจเย็นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
และนี่แหละค่ะพี่เหมียวทายาทรุ่นที่สองของร้านตั้งซุ้ยเฮง

เอาเลยเหรอพี่เหมียว เอาเลยรอนานแล้วเนี่ยจะได้กินไหมเนี่ย
ใช่นั่นแหละอะใส่ลงไปในกระชอน
แล้วก็เอาไม้เขียนเส้นไม่มาติดกัน อย่างนี้ อืมนั่นแหละ
ขึ้นได้แล้ว สะบัด แห้งๆเอาเอาจับไม้ตบกันเนี่ยเออสะบัดแห้ง จริงๆ อะ
ใช้ข้อมือข้อมือแรงแรงดิสะบัดแบบ
ต่อ นั่นแหละ

เราจะใส่น้ำพะโล้ลงไปด้วย ใช่

โอเคสวยงาม ปุ๋ย

สอนใบตองในการลวกเส้นทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดไปแล้ว

สะบัดแรงแรงทำไมเราต้องสะบัด

แต่ถ้าตะกี้เราสะบัดน้ำไม่แห้ง

พอเราเติมน้ำแกงลงไปอะมันก็ทำให้รสชาติก๋วยเตี๋ยวมันเพี้ยน

รวมรวมเราใช้โครงเป็ดที่เราใช้ในแต่ละวันเนี่ย

แล้วอย่างนี้เรามีวิธีการเลือกเป็ดยังไง
เป็ดของร้านพี่อะเราใช้เป็ดไซส์ใหญ่

บางช่วงก็เกือบเกือบสี่โลบางทีก็อาจจะมาแบบสี่โลนิดนิด

มันหดแต่เวลาเราล็อกมาแล้วจริงๆอะ
เนื้อข้างในมันจะเป็นเนื้อแบบโครงกระโคมันเล็กมาก

ใช่เหมือนหญิงอวบอะแต่ว่ากระดูกเล็กประมาณนั้น
แล้วอย่างนี้เราใช้เป็ดเยอะแค่ไหนเอาต่อวันก่อนนะ สามสิบอะ

นิดหน่อย แล้วถ้าคิดต่อปีอะ

แล้วอย่างนี้สมมุติเราได้เป็ดมาจากร้านอย่างนี้ค่ะ

เป็ดเราได้มามันก็จะมีคอมีอะไรใช่ไหม
มันไม่ได้ยากแต่มันค่อนข้างยุ่งนิดนึงก็คือจะต้องมาดึงถอนขนมัน
คือบริษัทอะเป็ดเวลามันเป็นตัวมันมีขนเขาถอดมาแล้วเขาปั่นมาเรียบร้อยแล้ว
แต่มันจะมีขนเขาเรียกขนอ่อน ขนที่คนตาดีๆเท่านั้นที่จะเห็น

ยวแต่ดูแล้วมันไม่มีขนแล้วอะ มีอะก็ช้าๆให้พี่เขาดูจับจับแหวกแหวกแหวกเนี่ยเห็นปะ แล้วอย่างนี้ตัวหนึ่งเราใช้เวลา
ถอนนานแค่ไหนอะ มันอยู่ที่ขนมากขนน้อยเจอบางวันขนเยอะก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ อ้าวหนูต้องทำใช่ไหม
ใช่ลองดู อุ้ยมันโดนหนังอะ ตัวเองดึงขนดีๆไปดึงหนัง ได้แล้ว พี่เหมียว

ต้มพะโล้แล้วอะเราเป็ดมันเป็นสีดำใช่ป่ะ
ขนพวกนี้เป็นสีขาวมันก็จะโผล่มามันก็ดูน่าเกลียดไง
เวลาที่เรากินอะไรแล้วมันมีขนอะ
เราก็เลยต้องมานั่งถอนไอ้ขนเล็กๆเนี่ยที่เครื่องมันปั่นไม่ออกเนี่ย

เหมียวบอกมันไม่ยากแต่มันไม่ง่าย
แต่สำหรับหนูมันยากมากด้วย
เป็นว่าเดี๋ยวรอกินดีกว่าเพราะว่าเห็นทำขนาดนี้ยากมากวิถีพิถันมาก

ไม่ทำแล้วกินเลย
ไม่ใช่แค่น้องใบตองหรอกครับที่ท้องร้อง
เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็น่าจะร้องเป็นเมโลดี้เสียงเป็ดไปตามตามกันแล้วล่ะครับ
และเมนูที่พี่เหมียวเขาเตรียมเอาไว้นั่นก็คือทั้งหมดนี่เลยล่ะครับ
บะหมี่ป๊อเป็ดหม้อดินเป็ดรวมไส้แก้วปากเป็ดตุ๋นพะโลเป็ดรวมคณะน้ำมันหอยน้ำลายสอเห็นแล้วก็อิจฉาน้องใบตอง
ไหนบอกรสชาติแต่ละเมนูหน่อยสิจ๊ะ

มันจะเหนียวนุ่มกำลังดีมันจะไม่เละ
คือไม่มีความเละไม่มีน้ำเลยแห้งมาก

อร่อยมากอันนี้คือเป็ดรวมคณะน้ำมันหอย
จะบอกว่าเป็ดไม่มีกลิ่นสาบเลยแล้วเขาใส่ใจเป็ดมาก
อย่างที่เราเห็นไปคุณผู้ชมขนที่เป็ดไม่มีเลย
เนื้อเขาอะมีความแน่น ไม่มันแล้วหนังบางมากเลยค่ะ
อร่อยมากเอาจริงจริงมาแล้วต้องโดนอะไปต่อที่เมนูนี้
เมนูไส้แก้วนะคะเล่าให้ฟังปกติเป็นคนชอบทานไส้แก้วมาก
แต่ว่าบางร้านอะเป็นไส้แก้วแต่เหนียวแต่อันเนี้ย
ไม่เหนียวสะอาดแล้วก็กรุบกรุบแล้วจิ้มกับน้ำจิ้มของเขาอะ
อร่อยมากใครที่ชอบทานไส้นะต้องลองไปต่อกันที่
ปากเป็ดพะโล้จ้า หูยแล้วปากแบบใหญ่มาก นี่ดู
คือจะบอกว่าปากเป็ดเขาอะนุ่มแล้วก็หอมเครื่องเทศเครื่องพะโล้อะค่ะ
มันมีความหนึบแต่นุ่มไม่เหนียวทานง่ายแล้วเต็มปากเต็มคำอะ
ส่วนเมนูสุดท้ายของเราวันนี้อันนี้คือหม้อดินเป็ดรวม
เขามีทุกส่วนเลยอะข้อขาอะไรมาหมดเลยอะ
คืออันนี้จะมีความแบบร้อนนิดนึงเพราะว่าเขาทำมาในหม้อดิน
แล้วทุกส่วนอะไม่เหนียวเลยคือเปื่อยเหมือนยุ่ยละลายในปาก
แต่มันจะมีความหนึบอยากให้ลองคือทุกเมนูทั้งห้าเมนูนี้อร่อยทุกอย่างเลยคุณผู้ชม
การันตีขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่าทำไมถึงมีลูกค้าประจำตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย
พี่ป้าน้าอาจนถึงลูกเด็กเล็กแดงมาตลอดกว่าห้าสิบปี
จนได้รับรางวัลมิชลินไกด์สี่ปีซ้อนชาวต่างชาติคนไหนที่เดินทางมาท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานคร
เป็นต้องแวะมาลิ้มลองกันทุกรายโด่งดังถึงขนาดที่นิตยสารวอล์กเจแปน
ลงทุนบินมาชิมจนตีพิมพ์ให้กับผู้คนในประเทศญี่ปุ่นได้รู้จักกันมาแล้ว
และความอร่อยของตั้งซุยเฮงก็ยังไม่ได้หยุดอยู่เพียงเท่านี้นะครับเพราะเขาเกือบจะได้เป็นเมนูขึ้นเครื่องมาแล้วล่ะครับ
มีการติดต่อมาจากสายการบิน ก็คุยรายละเอียดแล้วว่า เอ้ย เราจะเราจะทำยังไง เราจะ manage กันยังไง จะนัดทำสัญญา
สรุป โควิดมา ปั๊บโครงการจบ
พอสายการบินหยุด โครงการเราก็ต้องหยุด เราก็ต้องมาดูว่าเมื่อโควิดมันจบแล้วเนี่ย จะยังไงต่อไปโชคยังอยู่กับเราไหม
เดี๋ยวรอลุ้นว่าแบบทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วเราจะดำเนินงานกันต่อไหมยังไงเนาะ
ทำไมเราถึงตัดสินใจว่าแบบจะมาสานต่อกิจการนี้เพราะเราก็เป็นสาวสวยคนนึงอะเนาะ
ถ้าถามพี่จริงๆพี่ ก็ไม่ได้อยากจะต้องมาสานต่อกิจการก๋วยเตี๋ย วเป็ด ค่ะ อ่า
ถ้าให้พี่เล่าย้อนกลับไปก่อนนะว่าจริงๆแล้วอะอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดของพ่อพี่เนี่ยพี่อาย
สมัยเรียน จะมีเฉพาะเพื่อนที่สนิทจริงๆถึงรู้เราขายก๋วยเตี๋ยวเป็ด อาย
ตอนที่เราเรียน บี บี ซี มันก็มีเหตุการณ์ที่ว่าเราไปเราไปเรียนเนาะ
ครูก็ทักว่าเฮ้ยใครเอากลิ่นแม็กกี้เข้ามาใครทำแม็กกี้หก
จนเพื่อนอะที่สนิทกันบอกว่ามึงกลิ่นออกมาจากตัวมึง
ก็เลยกลับไปดูที่บ้าน มันมาจากอะไร เออเออ
สุดท้ายมันมาจากจากสิ่งสิ่งหนึ่งที่พ่อพี่อะเอามาใส่เป็นสูตรพิเศษในน้ำแกง

อยๆเวลาไปลงไปเรียนน้ำหอมยิ่งฉีดเท่าไหร่แม็กกี้ยิ่ง

ใช่สุดท้ายเตี่ยเห็นว่าเราอายใช่ป่ะไม่ไหว
ไอตัวนี้ก็หายากไม่ใส่แล้วเพราะกลิ่นมันแรง อ่า
เลิก แล้วพี่เหมียวดูแลก๋วยเตี๋ยวเป็ดตรงเนี้ยมากี่ปีแล้ว
ถ้าของตัวเองเลยอะพี่เริ่มจากที่นี่เข้าปีที่สี่
แต่ก่อนนี้มันเป็นร้านเก่าที่อยู่สะพานเหลือง
ตอนนั้นมันเป็นกงศรีพี่น้องสี่คนและตรงนั้นน่ะ
พอสัญญามันหมดพี่ก็เอาทีมงานแล้วก็ของทั้งหมดจากร้านเก่าเนี่ย
มาย้ายมาอยู่ที่สเตเดียมวันของทั้งหมดคือมีอะไรที่เอามาบ้าง ทุกอย่างทั้งร้าน
แค่เห็นหน้าร้านก็รู้สึกได้ถึงความขลังไม่ว่าจะเป็นป้ายร้านพัดลม
ตู้ไม้เก่าที่แขวนเป็ดตัวอ้วนห้อยเรียงรายไว้เหมือนคอยเรียกลูกค้า
เอกลักษณ์แบบนี้นี่แหละครับคุณผู้ชมที่เขาคงเอาไว้ตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อ
ถึงแม้จะย้ายมาอยู่บรรทัศน์ทองแต่วัตถุดิบทุกอย่างยังคงสดใหม่
และเน้นคุณภาพตามสูตรเก่าแก่เหมือนเดิมแต่ก่อนซื้อร้านไหน
ตอนนี้ก็ยังซื้อร้านนั้นทำให้รสชาติยังคงเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
แถมบรรยากาศก็ก๊อปปี้จากต้นตำรับที่สะพานเหลืองมาอย่างเป๊ะ
เพื่อที่ลูกค้าประจำจากร้านเก่าจะได้คุ้นเคยนั่นเองล่ะครับ
คุณผู้ชมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะว่าใครที่มีโอกาสได้มาลองทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ร้านเนี้ย
จะต้องกลับมาแน่นอนไม่รู้เป็นเพราะอะไรหรือว่า
เหมียวเนี่ยมีอะไรบางอย่างที่แบบเราบูชานับถือ
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอันนี้ขอบอกไว้ก่อน
ก็มีการบูชาน้องกุมารมาไว้ แล้วก็เรารู้สึกว่าเวลาที่เราขอเนาะ ค่ะ
อาจจะเป็นช่วงที่ว่าจังหวะลูกค้าจะมาหรือเปล่าเราไม่รู้
แต่มันเป็นจังหวะที่เราขอน้องมันก็เลยเป็นความเชื่อเราก็รู้สึกว่า
เป็นที่พึ่งทางใจอะเวลาที่เราเราขอหรือว่าเราหวังอะไรอะ

แล้วจุดเริ่มต้นจากการที่เราบูชาน้องกุมารไปได้มายังไงคะ?
พี่รู้จักกับพี่แจ๊คพี่จิล ค่ะ นะคะคู่แฝด

ที่ทำให้พี่เชื่อเขาเนี่ยเพราะว่าวันที่เราคุยกันเนี่ย
พี่แจ๊คสามารถบอกเล่า ลักษณะภายในบ้านของเรา

แล้ววันนี้เรามีเรื่องเราก็โทรไปหาแล้วเขาก็
มีการเล่าว่าเออบ้านเนี่ยเป็นอย่างนี้นะ

ขึ้นชั้นสองไปมีประตูใช่ไหม
บอกขึ้นไปจนถึงขนาดที่ว่าในห้องนอนของเราอะ

อันนี้ยังไม่น่ากลัวเท่าตรงไหนรู้ป่ะ
ระหว่างที่คุยโทรศัพท์กันอยู่เนี่ย ได้ยินเสียงแบบวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งแบบเหมือนเสียงเด็กอะมึงอยู่ตรงไหนทำไมเด็กเยอะจังวะแบบเสียง งุ้งงิ้ง บอกว่าแป๊บหนึ่งนะมึง แล้วก็หันไปบอกว่าเงียบก่อนได้ไหมแม่จะคุยทุกอย่างเงียบ อืม อ๋อเจียวจ้าวเลยอย่างเงี้ยอืมทีเนี้ยความที่ว่าเราอะเชื่อสิ่ง
ไปถึงเนี่ยในวัดไปกลางคืนแล้วค่ะในวัดเนี่ยจะมีน้องกุมารแบบเยอะมากอ่ะเป็นแบบพันพันเลยวันเป็นองค์เขาเรียกองค์ทองจะแบบเยอะมากแบบถ้ามองผิวเขินก็มาจากแป้นเดียวกันเราก็ถามว่าพี่แจ๊คแล้วหนูจะเลือกยังไงเขาบอกว่าเอางี้มึงไปอยู่ตรงนั้นอ่ะข้างหน้าแล้วมึงก็มองน้องกุมารทั้งหมด

ขายอย่างเงี้ยค่ะกุมารเกี่ยวข้องกับค้าขายยังไงบ้าง สำหรับพี่อะพี่เคยทดลองพี่พี่แจ็คบอกว่าให้เราคอยบนน้องบ่อยๆมันเหมือนเพิ่มประสิทธิภาพ สมมติว่าวันนี้เราขายได้สองหมื่นแต่วันนี้อยากได้สักสองหมื่นห้าเอาแบบกลางๆแล้วกัน เออถ้าวันนี้แม่ขายได้สองหมื่นห้านะ เดี๋ยวแม่จะซื้อของเล่นซื้อขนมซื้ออะไรก็ได้บนไว้แล้วพอมันมามันได้ ค่ะ ขอเพิ่มหน่อยนะ เดี๋ยวเอาขนม จากเรื่องน้องกุมารก็เป็นความเชื่อของเราแต่อย่างนี้มีเรื่องอะไรที่
ว่าแบบมันเจอกับตัวเองอีกไหมคะ วันนั้นน่ะเป็นวันที่พี่ไปตัดผมแล้วก็นัดกับเพื่อนเนาะไปเที่ยวสีลมซอยสอง อ่า
พอเราเที่ยวเสร็จเนี่ยเราก็มาฝั่งตรงข้ามเพื่อจะมานั่งกินส้มตำกัน
เราก็ไปกับหลานมีตอนนั้นมีหลานสาวไปด้วยคนหนึ่งเราก็บอกเขาว่ากี้ เจ๊เป็นอะไรไม่รู้อะเหมือนแบบ
จะวูบไอ้กี้จับเขาว่ากี้เจ๊ไม่ไหวแล้วอะ พาไปที่รถหน่อย
หลังจากนั้นพอพี่ลุกขึ้นมาปุ๊บอะสติพี่ขาดแล้วแต่ทุกคนอะเล่าให้ฟังว่า
พอเราลงไปนั่งเนี่ยผมมันก็ปิดหน้าหมดทุกคนก็มาจับตัวเราแล้วเราก็มองขึ้นมาแบบตาขวางอะ
แล้วก็มองทุกคนวันนั้นพี่แจ๊คไปด้วยทีนี้แกก็รู้ว่าเรามีอาการแปลก
แบบนั่งตาขวางไม่คุยกับใครแกก็เลยเอาสร้อยที่แกใส่อยู่อะคล้องคอให้เรา แล้วสร้อยมันขาด
พี่มาได้สติอีกทีหนึ่งตอนที่เขาเอาน้ำมาลาด แล้วก็มีอาการอ้วก
แล้วพอเราได้สติขึ้นมาเราก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
แจ๊คก็เลยบอกว่าอีเหมียวมึงเจอดีแล้วล่ะมึงโดนผีเข้า
พอวันรุ่งขึ้นพี่แจ๊คก็เลยพาไปหาคนทรง

เขาก็บอกว่ามันเป็นช่วงลมเพลลมพัดตรงสีลมอะและจังหวะว่าจิตเราอ่อน
มันก็เลยโดนได้เขาก็เลยให้หุ่นพยูนมาตัวเล็กเอามาพก
พี่ก็พกหุ่นพยูนอันนี้แหละแล้วก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้ว
ทั้งหมดทั้งมวลที่เราคุยกันเนี่ยเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
สำหรับพี่เหมียวในการเลี้ยงกุมารก็จะช่วยเรื่องการทำมาค้าขายอะไรก็ว่ากันไป
แต่ใบตองเชื่อว่าหลายคนที่ดูรายการเศรษฐีป้ายแดงอยู่วันนี้
ต้องเคยเป็นลูกค้าของร้านนี้แหละถ้าอย่างนั้นใบตองจะขอสิทธิพิเศษดีให้กับแฟนๆรายการของเราหน่อยละกันค่ะ
เอาเป็นว่าถ้าลูกค้ามาทานแล้วบอกว่ามาจากรายการเศรษฐีป้ายแดง ค่ะ
แค่บอกว่ามาจากรายการเศรษฐีป้ายแดงใช่โอ้โห
เฉพาะ สาขาสเตเดียมวันนะคะ

สิทธิพิเศษดีแบบนี้รีบมาลิ้มลองกันนะครับ
ส่วนตอนนี้มีเคล็ดลับที่ทำให้การค้า
เห็งปังรวยมาฝาก
จะค้าขายให้ดีบางทีมันต้องมีตัวช่วย
แต่ถ้าอยากได้แบบฟรีรายการเศรษฐีป้ายแดงจัดให้
เพราะวันนี้สินแสชัยได้บุกไปที่ตลาดสาลายาจังหวัดนครปฐม
เดี๋ยวสินแสจะนำสายพลังของห่วงจุ้ย
ไปช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าให้การเงินดีขึ้นกว่าเดิม
รับรองรู้เรื่องว่าแต่ร้านไหนจะเป็นผู้โชคดีกันล่ะครับเนี่ย

และนี่ก็คือร้านแกงปักใต้รสเด็ดโดยป้าแดง
ที่คนในตลาดเขาบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
ร่อยและจัดจ้านมากล่ะครับ
แต่ช่วงนี้การค้าไม่ค่อยลื่นไหล

มาอยู่ตรงจุดทางต่างระดับนี้
ครับ หกเจ็ดพัน ป้าอยากให้ขายดีมากกว่านี้ไหม แม่ป้าเขาไม่กล้าตอบเพราะเขินขอตอบแทนป้าก็แล้ว
ทั้งนั้น ด้านหน้าคุณป้าเนี่ยทางขวามือน่ะมัน

แล้วมันเป็นหัวมังกรของตลาด
เพราะฉะนั้นหัวมังกรมันจะไหลลงจากที่สูง
ลงมาที่ท้องมังกรแล้วลงไปที่หางมังกร

ถ้าจัดอีกนิดเดียวถูกต้องขายดีมากกว่าเก่า
เฮ้ยรีบให้ไวแต่ต้องทำยังไงล่ะครับสินแส
สินแสแนะนำว่าให้เอาถาดตรงนี้ชุดนี้มาวางไว้ในตำแหน่งนี้
เพราะว่าตำแหน่งนี้เป็นตัวดักกระแสจากที่สูงไหลลงที่ต่ำ
โอ้โหอย่างนี้นี่เอง
ตรงจุดที่ตั้งร้านของป้าแดงเป็นพื้นที่ต่ำที่อยู่ตรงทางต่างระดับพอดิบ
พอดีเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้การค้าดีต้องเอาของสูงไปอยู่ริมร้านฝั่งที่อยู่ใกล้สุด
เพื่อเป็นการดักทรัพย์คิดภาพง่าย
ก็เหมือนเวลาที่น้ำจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ
ถ้ามีอะไรมากั้นเอาไว้มันก็เหมือนเป็นการชะลอน้ำหรือซับนั่นเองล่ะครับ
แล้วสินค้าอื่นควรจะจัดวางยังไงล่ะครับสินแส
แล้วสินค้าเราหม้อเราอะเรามามองอย่างนี้มันไกล
คนไม่เราไม่รู้ว่าเขาขายอะไรเพราะนั้นเอาหม้อมาวางไว้แถบนี้จัดเป็นรูปตัว แอล
แอลฝั่งนี้เลยครับแล้วก็มาเชื่อมกับตัวถาดฝั่งนี้
คุณป้าจะเพิ่มยอดขายขายให้เป็นหมื่นเลยนะครับ
นอกจากจะเรียกทรัพย์ให้มาชะลออยู่ตรงนี้แล้วต้องกักเก็บทรัพย์ให้ได้ด้วยนะครับ
ง่ายเพียงวางสินค้าให้ถูกต้องตัวอย่างจากร้านป้าแดงนี้เลยครับ
ที่ตอนนี้วางหม้อเป็นกลุ่มก้อนลองจัดวางใหม่ให้เป็นรูปตัวแอล
ไปบรรจบกับถาดถุงแกงเปรียบเสมือนเป็นแอ่งหรืออ่าวเพื่อเก็บน้ำ
รับรองว่าการค้าดีขึ้นแน่นอนครับ
เอาไปปรับใช้ดูนะครับ รับรองรู้เรื่องเฮงปังรวย
ช่วงหน้าเผยสูตรเงินล้านของซุกี้สูตรไหลำแบบหมดเปลือก
พร้อมเส้นทางความสำเร็จที่ทำให้เอลวิสซุกี้
เป็นตำนานที่ครองใจคนไทยมากว่าห้าสิบปี
หลังจากเปลี่ยนชื่อปั๊บเป็นเอลวิสสุกี้ อืม

เข้าคิวรอไปถึงปากซอยอะค่ะตอนนั้นยังบอกแม่เลยหนูว่าไม่อยากได้เงินแล้วนะ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วมาร้านนี้กันเป็นแก๊ง
บอกเลยว่าจะต้องเล่นมุกนี้แน่นอน
เพราะว่าชื่อของเขาคือราชาเพลงร็อกแอนด์โรลระดับโลกนั่นก็คือ เอลวิสซุกี้ แม่ดิ้นกันเพลินเลยนะครับพี่ป้องน้องใบตองระวังจะเอวเคล็ดด้วยนะครับ ต้องบอกว่าสุกี้ที่นี่เนี่ยเป็นสุกี้สูตรไหหลำรสเด็ดที่สืบทอดมานานกว่าห้าสิบปีเลยนะครับเรียกว่าตอนนั้นเนี่ยเฮียป้องกับน้องใบตองยังไม่เกิด
กันเลยทีเดียวความอร่อยนี้ตกทอดกันมาถึงรุ่นที่สองแล้วล่ะครับ
ท้ายมาด้วยยิ่งเป็นเครื่องการันตีเลยว่าร้านนี้เนี่ยเป็นตำนานที่เด็ดสรตีแค่
เอาละครับมาถึงร้านทั้งทีนะครับ

เจ้าของสูตรต้นตำรับตัวจริงเสียงจริงและคุณเจเป็นทายาทรุ่นที่สอง ครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาอาม้าจำพี่ป้องได้ไหม?

หน่อย นี่ลูกค้าเก่า พี่ป้องเขาเคยไปกินที่สาขายศเส

อย่างนี้คือไม่ต้องสงสัยว่า

ดั้งเดิมเราจะใช้ชื่อชื่อเก่าเป็นฮะเซ็งฮวดนะคะ เป็นชื่อจีน ซึ่งบาง
คนเด็กรุ่นใหม่ก็จะบอกว่าจำยาก นึกว่าร้านทอง พระเซ้งฮวดนะฮะ เลยเปลี่ยนเป็นเอลวิส
ทำไมต้องเป็นพี่เอวิสด้วยครับ
ตอนที่เราเข้ามารับช่วงต่อจากคุณแม่

เฮ้ยทำไมป๊าป๊าไว้ผมทรงเดียวกับเอวิสเลย

รุ่นเก่าเขาน่าจะไว้อย่างนั้นกันมั้ง ค่ะ
ทีนี้เราก็เลยคิดว่าเราก็เลยลองมาปรึกษากันในครอบครัว
เฮ้ยแม่เราลองเปลี่ยนชื่อไหมเป็นเอวิสุกี้ไหมแม่เพราะป๊าป๊า
ก็ชอบด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งด้วยความรู้สึกของเรา
อะไรที่มันเป็นอมตะมันเป็นอะไรที่เป็นตำนาน
ฉะนั้นการที่เราจะใช้ตั้งชื่อร้านเราก็อยากให้ร้านเราอะ
อยู่ไปนานนานจนเป็นอมตะจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเนอะ
เพราะว่าเอวิสมันก็ดังอยู่แล้ว ใช่ เอามาเอามาเต้นได้ไหมเอลวิส ไม่ได้
ถ้าร้องเพลงอะไรชอบร้อง ร้องเพลงเอลวิสได้ไหม
หลังจากเปลี่ยนชื่อปั๊บเป็นเอลวิสสุกี้ ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ?
ผลตอบรับค่อนข้างเรียกว่าดีมากเลยนะคะ ใช่ ดีมาก คือพลิกเลยเหรอ?
จริงจริงมันก็ดีอยู่แล้วอะค่ะโดยปกติทีนี้ด้วยว่าที่เราอะ
ออกรายการด้วยด้วยจังหวะที่ว่าเขาอาจจะมีคอนเทนต์ให้เล่นมั้ง
ชื่อร้านเอวิสุกี้เนอะคนก็เลยจดจำตั้งแต่ออกรายการไปเนี่ย
ยังไม่ทันจะจบรายการเลยนะคะคนโทรเข้ามาจนสายเนี่ยพันกันเลย
ไหม้เลยอะจนแม่บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นโทรศัพท์บ้านฉันเสียเหรอ
บอกเปล่าไม่ใช่แม่เขาน่าจะโทรมาชนกัน ใช่ เพราะเรา ยังไม่เคยเจอแบบนั้น สายซ้อนสาย ซ้อนอย่างเงี้ยเหรอ
คนพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยยังไม่ทันเปิดร้านเลยคนมาต่อคิวตั้งแต่หน้าร้านอะ
ปากซอยค่ะ ยุคนั้นพอจำได้ไหมว่ากี่กี่ปีแล้วครับ
เป็นสิบปีแล้วค่ะเป็นสิบปีแล้วเรายังบอกกับแม่เลย
แม่คนมาเยอะจนเราอะทำไม่ไหวจริงจริงจริงตอนนั้นยังบอกแม่เลย
จริงๆหนูก็ไม่อยากได้เงินแล้วนะอยากได้การพักผ่อน เออคือมันเหนื่อยแล้ว
คือเยอะแล้วทุกวันด้วย เยอะทุกวันพอยังไม่ทันเปิดร้านลูกค้ารอ
ไม่ทันเปิดร้านลูกค้ามารอ ด้วยเทคนิคการขายเปลี่ยนชื่อร้านให้จำง่าย
เป็นคำที่คนติดหูคุ้นเคยแบบนี้นี่เองล่ะครับที่ทำให้คนสนใจและรู้จักร้านในเวลาอันรวดเร็ว
แต่ที่เปิดไม่ยาวนานครึ่งศตวรรษแบบนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เพราะชื่อแน่นอน
แต่ด้วยเพราะรสชาติที่อร่อยเด็ดจนใครก็ติดใจหลายยุคหลายสมัย
เพราะฉะนั้นจะรีรออะไรรีบไปกินกันเลยครับ
แฮม นี่มา แล้ว มาชิมกันให้ตองชิมก่อนเพราะนี่เป็นลูกค้าประจำ กินบ่อยแพม แพมต้องใช้คำนี้แพมแพมได้โอเค
งั้นเริ่มชิมกันเลยเอาที่เมนูสุกี้แห้งก่อนเนอะ
หมูอะ มีความแบบเค็มหอมหอมแล้วหมูจะไม่เหนียว
แล้วหมูเขามาเป็นเป็นชิ้นใหญ่นะคุณผู้ชมเนี่ยหมูใหญ่มาก
และบอกเลยว่าอันนี้เป็นเมนูที่ขายดีที่สุดในร้านนี้
มันเป็นสุกี้แห้งที่ไม่มันแล้วก็หอมแบบหอมกระทะนิดนิดอืม
อันนี้ขอชิมเมนูมิชลินนะครับสุกี้เนื้อ
อร่อยเหมือนเดิม เนื้อนุ่มๆนะฮะ
ความหอมของกระทะไม่ไหม้นิดๆแล้วใช่
เข้ากันดีแล้วน้ำจิ้มอันนี้คือ อร่อยมาก
กินแบบไม่ใส่น้ำจิ้มก็อร่อย มา

ถ้าเรียกเกาเหลามันก็เป็นอะไรที่ธรรมดาทั่วไป

เป็นเมนู ทูนหัว ลักษณะเหมือนเกาเหลาแห้งๆขลุกขลิก
มันจะเป็นซุกี้กึ่งระหว่างผัดกับแห้ง

เอางี้ดีกว่ามาเจอกับเมนูที่เด็ด

เชียวทรงเครื่องเนี่ยเป็นพระเอกของร้านเลย
ความเนยตัดกับน้ำจิ้ม

อร่อยมากแล้วเนยมันหอมมากมา
หอมที่เครื่องก็มีน้ำหมัก
เอางี้เรื่องรสชาติไม่ต้องพูดถึง

คงไม่ได้รางวัลมิชลินถึงสี่ปีซ้อนนะฮะ

อยากไปขอสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อย

เปิดสูตรลับสองเมนูเงินล้าน

ที่ทำให้มัดใจลูกค้าทั้งชาวไทย

เคล็ดลับสุกี้แห้งของ

รุ่นเราเนี่ยจะผัดกันชามต่อชาม ชามต่อชาม

ทางลูกค้าเนี่ยคนที่หนึ่งขอไม่ใส่พริก
คนที่สองขอไม่ใส่ผักคนที่สามขอไม่ใส่ขึ้นช่าย
เราก็สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ตรง
การทำซุกี้ของที่นี่คือเขาจะผัดใหม่กันชามต่อชาม
ที่สำคัญเนี่ยครับมีมือตวงวัตถุดิบ
เพราะฉะนั้นปริมาณเนื้อและผักของแต่ละชาม
จะเท่ากันทุกชามอย่างแน่นอน
ไปกินกับเพื่อนก็ไม่ต้องห่วงว่าจะทะเลาะกัน
ว่าชามใครจะเยอะกว่า ส่วนจุดเด่นอีกอย่าง
ต้องบอกว่าถึงแม้จะเป็นซุกี้สูตรไหลำ
แต่แทบจะไม่มีกลิ่นของเต้าหู้หยีเลยล่ะครับ
แต่จะได้กลิ่นหอมของกระทะแทน
เรียกว่าเป็นกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านไปแล้วล่ะครับ
ไม่เชื่อมาลองพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับ

หอยเชลล์ทรงเครื่องก็

อันนี้คือตะแกรงปิ้งหอยนะคะปก
ปกติแล้วอะเราจะใช้ตะแกรงทั่วไปปิ้งหอยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยด้วยความที่คุณพ่อเนี่ย
เห็นว่าเวลาปิ้งแล้วตะแกงมันจะบิดบิดเบี้ยวค่ะ

ป๊าป๊าก็เลยทำเป็นออกแบบตะแกงมาใหม่

เรียกว่าเป็นอุปกรณ์การทำหอยเชลย่างเนย
ที่ไม่เหมือนที่อื่นเลยนะ
เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่คุณพ่อของคุณเจี๊ยบคิดขึ้นมา
เพราะแต่ก่อนย่างด้วยตระแกงบนเต้าถ่าน
พอเมื่อโดนไฟร้อนไปเรื่อย

เนยที่ทานลงไปบนหอยเชลเนี่ยครับ

จนทำให้ฝาหอยดำและไม่ได้

ให้ไฟลนแค่ฝาหอยด้านล่างอย่างเดียว

ก็จะไม่หกนั่นเองล่ะครับ

ประมาณไม่เกินไม่เกินห้านาที

ว่าแบบมันจะได้ที่หรือยังอะไรอย่างเงี้ย เอ่อตัวด้วยตัวเนื้อ

พอเราปิ้งไปสักพักมันจะเริ่มขุ่นขึ้นมานะคะ

นี่หอยเชลย่างเนยสูตรเอลวิสสุกี้
ช่วงหน้ามาพบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ
ที่คุณเจี๊ยบและอาม่าต่างศรัทธา
ที่เชื่อว่าทำให้การค้าเจริญรุ่งเรือง

บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีไหว้อะไรไหม
มันเหมือนมีอะไรมาช่วยเราให้ผ่านไปได้
ระดับมิชลินเลยนะพี่ป้องสุดยอดจริงจริงแต่ คิดว่าเอากลับไปทำได้ไหม
ปรับปรุงตามคำแนะนำของลูกค้าที่มาทานด้วย ใช่ค่ะ
เป็นผัดน้ำได้ไหมครับเพราะว่าผมไม่อยากกินน้ำมัน
อะไรอย่างเงี้ยพอเราเราได้มาลองทำดูแล้วก็มาลองชิมดู
สุขภาพขึ้นมาอีกเมนูหนึ่ง สุขภาพถึงขนาดว่าโรงพยาบาล
ขอเมนูนี้เอาไปใช้ ใช่ค่ะมีคุณหมอมาลองทานดูค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าอยากได้เมนูของที่ร้าน
วิสุกี้อะครับเอามาเป็นเมนูสุขภาพให้กับคนไข้ในโรงพยาบาลฉีกกินดู

สิบเอ็ดคนม้าขยันเนี่ย

ตอนนี้อยากจะรู้เหลือเกินว่า

ช่วยให้การค้าเจริญรุ่งเรืองบ้างไหมล่ะครับ

แอบถามนิดนึงว่าอาม้ามีการแบบว่าบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มีไหว้อะไรไหมเวลาเราจะเปิดร้านทุกวันอย่างนี้ค่ะ

เป็นสาวๆน่ะไหว้ อ่า

ไหว้เจ้า คุณเจี๊ยบดีกว่ามีมีเขาเรียกว่าอะไร
มีค่ะก็คือหลักเลยนะคะ
คือปกติแล้วที่เวลาเราเปิดร้านเปิดอะไรอย่างนี้
ก็ต้องมีอยู่แล้วไหว้พระไหว้เจ้า
ไหว้อะไรแต่จริงหลักสำคัญ
เริ่มจากคือรักพ่อแม่ก่อน พระในบ้าน

ขอจดเลย จริง ๆ แล้ว อ่านี่จริง ๆ แล้วบางทีรักใครชอบใครจะชอบบอกนะคะ หนูฟัง
ว่าให้สวดสวดบทหลวงพ่อปานดีกว่าอย่างเจี๊ยบเนี่ยสวดตั้งแต่เรียนหนังสืออยู่
หลวงพ่อปาน ใช่ค่ะเอ่อสวดวิราทโยหน้า อ๋อนี่
คุณแม่ห้อยติดคอตลอดเลย ใช่จริงจริงบางครั้งเหมือนเราอะ
ติดขัดในธุรกิจจริงนะคะแต่บางครั้งเนี่ยการแก้ไขปัญหาของเรา
จริงแล้วมันก็มีหลายหลายแบบแต่ละคนต่างกันแต่อย่างอย่าง
อย่าง อย่าง เจี๊ยบเนี่ยสวดมนต์ นะโมสามจบ นะมะอาอูนะโมพุทธายะ นะมะอาอูขุนแผน ค่ะ นะมะอะอู พุทธะ
มะ นะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหินสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย คนละบทแล้ว นะโมพุทธายะ สาธุค่ะ นั่นแหละค่ะเป็นบทอย่างนี้แล้วเราก็สวดมาเรื่อยๆแต่พอเรารู้สึกว่า

ว่าจะติดขัดติดขัดอะไรมันเหมือนมีอะไรมาช่วยเราให้ผ่าน
โดนคุณก็ท่องได้จะไป นี่คุณก็ท่องได้เดี๋ยวมีคนมาจ้างแสดง
เออ รวยแล้วรวยไปอีก เอามาแอบบอกรักใครชอบใครก็ท่องได้
เอา ไม่ได้ เมีย นี่เงินทองมีเยอะได้ ลูกเมียยังมีเยอะ
ให้อาม้าฝากเคล็ดลับที่ทำให้อาม้าแบบประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้
ขยันดิ จริงๆทำไม่หยุดค่ะตีสี่นอนไม่หลับลงมาเอาหม้อมาขัด
เอาชามมาล้างจนเขาพูดบอกว่าอะไรว่าขัดหม้อขัดไหก็ขัดไปอย่าไปขัดใจคนลูก
อยากให้คุณเจี๊ยบอาม่าครับขอโปรโมชั่นเด็ดให้กับแฟนๆรายการเศรษฐีป้ายแดงซะหน่อยครับ
ได้ค่ะถ้าเกิดลูกค้ามาจากรายการเศรษฐีป้ายแดงนะคะมาแล้วแจ้งเราเราจะเอ่อ
ลูกค้ามาทานครบสามร้อยบาทเราจะแถมคั่วไก่ให้ฟรีหนึ่งจานเลยค่ะ

และคุณเจี๊ยบจากเอวิสสุกี้มากๆนะครับขอบคุณครับ สิทธิพิเศษดีๆแบบนี้รีบมากันให้ไวที่เอวิสสุกี้สาขาบรรทัดทอง
ส่วนตอนนี้ได้เวลาประกาศห้าผู้โชคดี
ที่ได้ร่วมกิจกรรมจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ทีมงานจะรีบติดต่อกลับไป

กลับมาพบกับรายการเศรษฐีป้ายแดงกันได้ใหม่

อันนี้เป็นสิ่งที่ม้าอยากฝากบอกพี่ป้อง

ไม่มีเลยมาแล้วคนไม่มีเลยมีเยอะเลย

ดีแล้วแหละ ดีแล้วดีแล้ว